ตอนนี้ก็ใกล้จะหมดปีวอกแล้วก็จะได้ต้อนรับปีรากากันแล้วนะครับ
ที่ญี่ปุ่นก็เลยมีพนักงานเช็ดกระจกบนตึกสูงสองคนครับ
ซึ่งเป็นสัตว์ประจำปีนักศัตริย์ของปีนี้แล้วก็ปีหน้า
ซึ่งสามารถเรียกรอยยิ้มให้กับผู้คนในกรุงโตเกียวได้ครับ
นี่ก็เป็นโฉมหน้าของชายชาวญี่ปุ่น สอง คนนะครับที่แต่งตัวเป็นลิงแล้วก็ไก่ขึ้นไปทำความสะอาดเช็ดกระจกกันอย่างเพลิดเพลิน บนตึกสูงระฟ้ากว่า ห้าสิบห้า เมตรนะครับทั้งยังโบกไม้โบกมือ สร้างรอยยิ้มแล้วก็สีสันให้แก่ผู้คนที่เดินผ่านไปมา แล้วก็หยุดแวะดูพวกเขาอยู่ทางด้านล่างด้วยนะครับซึ่งการแต่งกายเป็นสัตว์ประจำปีนักษัตริย์ของพนักงานเช็ดกระจก ชาวญี่ปุ่น สอง คนนี้ก็ถือว่าเป็นกิจกรรมสร้างสรรค์
ที่คิดขึ้นโดยโรงแรมแห่งหนึ่งในกรุงโตเกียว เพื่อเป็นการสืบสานและก็คงไว้ ซึ่งประเพณีวัฒนธรรมโบราณของชาวญี่ปุ่น เพราะว่าปกติแล้วนะครับตามธรรมเนียมของชาวญี่ปุ่นก็มักจะเริ่มทำความสะอาดบ้านเรือนหรือว่าอาคารสำนักงานในช่วงประมาณกลางเดือนธันวาคมของทุกปี ซึ่งก็ถือว่าเป็นการทำความ
สะอาดเพื่อเอาฤกษ์เอาชัย เปิดรับสิ่งดีๆในช่วงปีใหม่ที่กำลังจะมาถึง ก่อนหน้านี้ญี่ปุ่นเคยใช้ปฏิทินทางจันทรคตินะครับก่อนที่จะเปลี่ยนมาใช้ปฏิทินในแบบตะวัน